คุณผู้ชมก็ยังสามารถส่งสถานการณ์มาได้นะคะ

พิษปลาบึกถึงแม้จะสลายตัวไปแล้วเนี่ย
ยังหลงเหลืออะไรให้เราต้องแก้ไขและเยียวยากันบ้าง

เพราะว่าที่นี่น่าจะอ่วมที่สุดเลยนะคะ

บ่อทรัพย์ค่ะตรงนี้เป็นชุมชนรุ่มต่ำนะคะ

ความสูงเนี่ยประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ
ชาวบ้านในชุมชนบางส่วนก็กลับเข้าไปทำความสะอาด

แต่มีชาวบ้านอีกประมาณห้าสิบครัวเรือน
ยังคงอาศัยหลับนอนภายในศูนย์อพยพโรงเรียนเทศบาล
วัดเสมาเมืองต่อเนื่องเป็นคืนที่สาม
สร้างความลำบากให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากนะคะ

การเข้ามาดูแลความเรียบร้อยเป็นระยะ
มีการดูแลทรัพย์สินตามบ้านเรือนประชาชน

ไม่ให้คนร้ายถือโอกาสก่อเหตุอาทยากรรมค่ะ
ตำบลนี้เนี่ยนะครับผลพวงจากพายุทำให้

ชายทะเลปากนครรวมกว่าสิบกิโลเนี่ย
เสียหายครับชาวบ้านเร่งขนย้ายสิ่ง
ของเครื่องใช้ที่เสียหายออกจากบ้าน

ขณะที่เจ้าหน้าที่กฟภนะครับ
กรฟภนะฮะก็เร่งเข้าไปซ่อมเสาไฟที่ล้มหลายสิบต้น

ก็สามารถใช้ได้ตามปกติด้วยนะครับ
นายจำเรินทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดศรี
ครศรีธรรมราชก็ลงพื้นที่ด้วยนะคะ
ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ที่เร่งปฏิบัติงานแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียว
เพื่อจะได้ฟื้นฟูระบบไฟฟ้าที่ได้รับความเสียหายจากปลาบึก
ที่บริเวณถนนราชประชานุเคราะห์ในอำเภอปากพนังค่ะ
ตรงนี้เนี่ยแรงลมพายุพัดเสาไฟฟ้าถล่มหักโค้นล้มเป็นจำนวนมากนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำงานข้ามวันข้ามคืนแบบนี้เลย
ซึ่งช่วงกลางวันที่สาราประชาคมอำเภอปากพนังค่ะ
ผู้แทนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทย
ประกอบพิธีมอบถุงยางชีพแก่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ราศดร
ที่ประสบภัยจากพายุโซนร้อนปลาบึกจำนวน หนึ่งพันหกร้อย ชุด
โดยในอำเภอปากพนังเนี่ยนะคะประสบภัยจากพายุโซนร้อนปลาบึก
ในพื้นที่ สิบเจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน ยี่สิบสอง ชุมชน
ทำให้ทรัพย์สินบ้านเรือนสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก
และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสุมราชธานีครับ
เรื่องต้นมีพื้นที่ประสบภัย สิบเอ็ด อำเภอ สี่สิบแปด ตำบล สองร้อยหกสิบ หมู่บ้าน ยี่สิบห้า ชุมชน
ราศดรได้รับผลกระทบ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือนนะครับ

ผู้อพยพทุกจุดก็กลับไปพักอาศัยที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะที่พิษของพายุปลาบึกก็ทำให้เกิดคลื่นลมในทะเลซัดเอาซากสาหร่ายแล้วก็ขยะขึ้นไปกองทั่วชายหาดละไมครับ
ตำบลเมล็ดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุมราชธานี
หลังคลื่นสงบลงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ดูสิฮะถือถุงดำเดินไปเก็บขยะไปเก็บซากที่มันกระจัดกระจายอยู่แบบนี้ครับ

เขามาเที่ยวแล้วเขายังมาช่วยเก็บอีก
คือเขาก็อยากที่จะเที่ยวชายหาดสวยด้วย
แล้วเขาก็เหมือนกับว่ามีน้ำใจกับเราอะค่ะ

เอาไปดูที่พื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันหน่อยนะคะ
สภาพทั่วไปตอนนี้กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วค่ะ
การระบายน้ำในพื้นที่ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย

เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งฉีดน้ำทำความสะอาด
ถนนเลียบชายทะเลแม่รำพึงอยู่ หลังจากที่ถูกคลื่นยักษ์ขนาดกว่า สาม เมตร
เนี่ยพัดเศษขยะขึ้นมาเต็มผิวถนนเหมือนกัน ส่วนที่โรงพยาบาลบางสะพานค่ะ
มีทหารตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทยอยนำเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์เวชภัณฑ์
รวมถึงอุปกรณ์สำนักงานที่ขนย้ายไปไว้ยังอาคาร หก ชั้นเนี่ยกลับลงมาตามปกติ
จะได้รองรับการเปิดบริการในวันนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงเช้าของเมื่อวานนะครับ
นายวิบูลรัตนาพรวงนะฮะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
พร้อมกับทหารตำรวจลงพื้นที่ไปยังถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดครับ
ซึ่งเป็นถนนสายหลักขึ้นล่อง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ บริเวณสี่แยกปฐมพร บขสชุมพร
ช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งถึงสามตำบลบ้านนาแล้วก็ตำบลขุนกระทิงครับ
อำเภอเมืองชุมพรไปกำกับดูแลสั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องนะฮะ
กับการบริการผู้ใช้รถใช้ถนนในการสัญจรเนี่ยเนื่องจากถนนทั้งสี่ช่อง
ทั้งขาขึ้นขาล่องเนี่ยมีน้ำป่าหลากเข้าไป
ไปท่วมน้ำท่วมสูงสักประมาณสี่สิบเซนติเมตรระยะทางก็ยาวสามร้อยเมตรทีเดียวนะครับ
ในพื้นที่ประสบภัยเบื้องต้นโดยเฉพาะหมู่บ้านชุมชนชายทะเลทั้งหกอำเภอครับ
ได้แก่อำเภอประทิวอำเภอเมืองอำเภอสวีอำเภอทุ่งตะโกอำเภอหลังสวนและอำเภอละแม
มีบ้านเรือนราชดรได้รับผลกระทบเสียหายจากพายุคลื่นลมแรง
เลียบชายทะเลแล้วก็แหล่งท่องเที่ยว
โดยเฉพาะหาดทุ่งวัวแล่นอำเภอประทิวถนนก็ถูกคลื่นซัดพังไปครับ
ต้นไม้ล้มขวางถนนสิ่งของสาธารณูปโภคถูกคลื่นลมซัด
ผู้ประกอบการต้องปิดกิจการไม่สามารถให้บริการกับนักท่องเที่ยวได้นะครับ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองนะคะได้เดินทางไปสำรวจสถานการณ์น้ำท่วม
ที่บ้านในห้วยในตำบลตากแดดอำเภอเมืองชุมพรด้วย
คือจุดนี้เนี่ยมันเป็นด่านหน้าของการรับมวลน้ำมาจากน้ำในคลองชุมพร

เพราะว่าสภาพเนี่ยเป็นพื้นที่รุ่มต่ำบ้านในชุมชนแห่งนี้
ก็ต้องจมอยู่ในน้ำนะคะระดับน้ำเนี่ยเมตรหนึ่งเลยค่ะ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับคุณตาวัยเจ็ดสิบหกปีที่อาศัยอยู่ในบ้าน
แล้วก็ไม่ยอมอบพยพออกไปยังศูนย์พักพิงค่ะ
ก็เลยเก็บของขึ้นที่สูงเตรียมตัวได้ทัน
แต่ปีนี้ก็ถือว่าหนักกว่าปีอื่นนะ

ซึ่งทางการเองเขาประเมินสถานการณ์เอาไว้นะคะว่า
ถ้าในช่วง หนึ่งถึงสอง วันหลังจากนี้ไม่ได้มีฝนตกลงมาเพิ่ม
ระดับน้ำที่เข้าท่วมก็น่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้แล้วค่ะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ครับรัฐบาลก็มีการเปิดบัญชีรับบริจาค
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางภาคใต้ครับ
ไปมอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัย
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ

ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะ
จะออกเดินทางจากท่ากาศยานทหาร
ไปยังท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
จะไปสำรวจพื้นที่แหลมตะลุมพุกแล้วก็ริมแม่น้ำปากพนัง
เพื่อไปพบปากกับจิตอาสาแล้วก็ปล่อยแถวจิตอาสาทำความสะอาดอ่า
ก่อนจะเดินทางไปสามแยกเนินตาขำเพื่อมอบถุงยางชีพ
แล้วก็ไปพบปากกับผู้ประสบภัย สองพัน คน
พร้อมกับไปตรวจสอบระบบเตือนภัยของกังหันลมกังหันลม
ผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็เดินทางไปตรวจสภาพความเสียหาย

โดยท่านนายกและคณะนั้นจะเดินทางกลับในช่วงเย็นของวันนี้ครับ
ขณะเดียวกันรัฐบาลร่วมมือกันกับทุกภาคส่วนจัดบริการพิเศษรวมน้ำใจไทยช่วยวาตภัยใต้
ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีเพื่อรับบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์แล้วก็บัญชีของธนาคารกรุงไทยสาขาธรรมเนียบรัฐบาล
ชื่อบัญชีกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีครับ โดยนายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยรัฐมนตรีจะไปร่วมรายการดังกล่าวเพื่อรับมอบเงินบริจาคด้วยตัวเอง
เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุปลาบึกอย่างเร่งด่วน นอกเหนือจากความช่วยเหลือ
ที่รัฐบาลนั้นดำเนินการในขั้นต้นอยู่แล้วนะครับ กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง
รายงานสถานการณ์ดีพายุปาบึกครับล่าสุดก็มีพื้นที่มีผลกระทบรวม สิบแปด จังหวัด เก้าสิบ อำเภอ มี
ประชาชนรับผลกระทบกว่า หกแสนเก้าหมื่น คน มีผู้เสียชีวิต สาม ราย แล้วก็สูญหายอีก หนึ่ง รายครับ โดย
พื้นที่ส่วนใหญ่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขัง แต่หลายพื้นที่มีประชาชนนั้นกลับเข้าไปที่พักได้แล้ว จึงมีการทำการปิดศูนย์อพยพชั่วคราวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลือเพียงจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ยังมีประชาชนนั้นอพยพออกจากพื้นที่รวมห้าอำเภอโดยใช้ศูนย์อพยพเป็นที่พัก
คุณผู้ชมก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ได้ในช่วงเย็นถ้ามีรายการพิเศษก็สามารถร่วมบริจาคเงินเข้าไปที่บัญชีได้ นะครับใช่ค่ะ
หลายคนมีความเป็นกังวลนะคะเพราะว่าทางภาคใต้เนี่ยทะเลสวยขึ้นชื่อ
ชาวต่างชาติเขาก็นิยมมาท่องเที่ยวกันและยิ่งเป็นช่วงปีใหม่แบบนี้ด้วย
เกรงว่าอิทธิพลจากพายุปลาบึกเนี่ยจะกระทบกับการท่องเที่ยวหรือเปล่า
ตอนนี้ค่ะทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
เครื่องบินก็ออกได้เรือก็เดินได้ก็สามารถให้บริการนักท่องเที่ยวได้แล้ว
รวมถึงเขามีการประเมินกันเบื้องต้นนะคะว่าพายุปาบึกเนี่ยจะกระทบท่องเที่ยวในระยะสั้นเท่านั้นค่ะ
นายอนุสรธรรมใจคณะบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตบอกว่า
พายุปลาบึกจะส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจภาคใต้ในระยะสั้นเท่านั้น
เพราะว่าเป็นภัยพิบัติที่ไม่ได้ร้ายแรงและสถานการณ์ยังควบคุมได้
และประเมินด้วยว่าถ้าฟื้นฟูได้เร็ว ความเสียหายครั้งนี้จะกระทบเศรษฐกิจไม่เกิน สองพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
โดยสถานการณ์ท่องเที่ยวในภาคใต้ก็เริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
เรือท่องเที่ยวในกระบี่และพังงาก็กลับมาให้บริการอีกครั้ง
หลังจากที่หยุดให้บริการไปตั้งแต่สามมกราคม
ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เองมีการออกประกาศในวันที่หกมกราคมเมื่อวานนี้นะคะ
แจ้งให้เรือทุกประเภทสามารถออกจากชายฝั่งได้ทุกอำเภอ
เพราะสถานการณ์คลื่นลมเป็นปกติแล้ว
ท้องฟ้าโปร่งทะเลมีคลื่นลมเล็กน้อย
ก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวกลับมาคึกคักได้อีกครั้งค่ะ
โดยเฉพาะที่ท่าเรือโดยสารแต่ละแห่ง
นักท่องเที่ยวจำนวนมากก็มารอเดินทางไปเกาะต่างๆกันแล้วนะคะ
เช่นเดียวกันกับท่าอากาศยานในภาคใต้หลายแห่ง
ก็กลับมาเปิดให้บริการแล้วเช่นเดียวกัน
เที่ยวบินต่างที่เคยงดเดินทางก่อนหน้านี้
ทั้งท่าอากาศยานสุราธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็สมุย

ก็ทยอยกลับสู่จุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวแล้วด้วยค่ะ แน่นอน

มันก็มีผลกระทบเรื่องของการขนส่งสินค้า
สินค้ามีเพียงพอไหมนะครับรัฐบาลนะครับก็คือกระทรวงพาณิชย์
รวมทั้งจัดงานให้ผู้ประสบภัยเอาของของตนเองนั้นไปขายด้วย
นะครับคุณผู้ชม ทางด้านของนายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่า
ตอนนี้ครับได้ประสานไปยังห้างสรรพสินค้าห้างค้าปลีกค้าส่งต่างครับ
เร่งผลิตแล้วก็จัดส่งสินค้ารวมไปถึงจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษกว่าปกติ
เพื่อช่วยเหลือและลดภาระให้กับผู้ที่ประสบภัยจากพายุปลาบึก
ที่ต้องการซื้อสินค้าไปอุปโภคบริโภคนะครับ
ส่วนการดูแลแล้วก็ซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายจากพายุปลาบึกครับ
กระทรวงพาณิชย์ได้ประสานไปยังผู้ผลิต
กระเบื้องมุงหลังคาอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดต่างๆเร่งผลิตแล้วก็ทำออกมาจำหน่ายให้กับผู้ประสบภัยราคาพิเศษด้วยเช่นกัน

นครศรีธรรมราชสุราธานีสงขราและชุมพรที่บ้านเรือนเสียหาย
และต้องการซื้อสินค้าวัสดุก่อสร้างเพื่อนำไปซ่อมแซมบ้านเนี่ย
ประชาชนสามารถที่จะไปขอหนังสือรับรองที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดท้องที่
เตรียมมาตรการในการเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประสบภัยที่ผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย
โดยจัดมหากรรมที่เรียกว่ามหากรรมซับน้ำตาครับ
นำสินค้าที่ยังเหลืออยู่นะฮะหรือยังคงมีอยู่หรือเสียหายบางส่วน
นำไปจัดจำหน่ายในหน่วยงานต่างในเขตกรุงเทพมหานคร
รวมทั้งจะประสานไปยังห้างสรรพสินค้าและห้างค้าปลีกครับ
ในพื้นที่เปิดพื้นที่ให้กับผู้ประสบภัยนำของไปวางจำหน่าย
รวมถึงประสานยังตลาดกลางร้านทงฟ้าประชามรัฐนำสินค้าจากผู้ประสบภัยไปจำหน่ายด้วย
เพื่อให้ประชาชนอื่นช่วยกันซื้อช่วยกันอุดหนุน
เป็นการเพิ่มรายได้แล้วก็ช่วยเหลือกเกษตรกรผู้ที่ประสบภัยจากพายุปลาบึกในครั้งนี้นะครับ
ก็ต้องขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกฝ่ายที่ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ